แล้วใครเขาไม่ทำกินดูนะคะ ดูนะนี่
ค่ะ เปิดร้านปกติเลย เพิ่งเปิดวันนี้เพิ่งเปิดวันนี้เพิ่งเปิดวันนี้ไม่เคยเปิดสักวันหนึ่งกูมาไม่เคยเห็นสักวันหนึ่ง และที่คลิปที่มึงมา

มันใช่เหรอ มาหลอกทำลายธุรกิจเขาเป็น
ทำลายยังไงทำ ถ้าทุกคนปิดร้านเหมือนคุณหมดเนี่ย
ฉันปิดตอนไหนฉันเปิดทุกวันฉันมีหลักฐาน
มีความขัดแย้งเกิดขึ้นค่ะนะคะ

คนนี้เจ้าของตลาด นะ อ่า ท่าน นี้นะคะ กับคนที่ถ่ายคลิป
ก็คือคนที่มาเช่าเจ้าของห้องเช่าตรงนี้
เจ้าของคนที่เช่ากับพี่เขานี่แหละนะคะ ครับครับ
ก็คือนี่คือตลาดแห่งหนึ่งนะคะที่มาบตาพุธที่ระยอง
คือเจ้าของตึกเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้คือไม่พอใจ
ที่เจ้าของร้านเนี่ยไม่เปิดขายทั้งวัน
คือพอไม่เกิดไม่เปิดขายทั้งวันเนี่ยคนที่หมุนเวียนในตลาดก็น้อยไง

มันดูไม่คึกคักเพราะเขาก็อยากให้ร้านรวงเปิดกันเต็ม
ใช่ไหมคะแต่เจ้าของยืนยันบอกว่า
เปิดขายทุกวันตามเวลาของร้านนะ
เนี่ยค่ะคนหนึ่งบอกไม่เปิดคนหนึ่งบอกเปิด

ในพัฒนาค่ะพ่อค้าขายอาหารทะเลสดพร้อมภรรยา
ซึ่งเป็นผู้เช่าไปแจ้งความในข้อหามินประมาท
เจ้าของตึกนะคะที่สพมาพตะพุธค่ะ
เขาบอกว่าเขาเช่าตึกเปิดร้านขายอาหารทะเลสด
สัญญาเช่าเดือนละสามพันห้า หกเดือน
เปิดขายตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป

จู่เจ้าของตึกมาบอกเปิดต้องเปิดขายทั้งวันนะ
แต่เจ้าของร้านเขาบอกมันทำไม่ได้มันไม่คุ้มค่าลูกจ้าง
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปิดเฉพาะช่วงเย็น
ก็เลยเป็นที่มาของความไม่พอใจของเจ้าของตึกนะคะ
ทำให้ยืนด่าทอต่อว่าอยู่หน้าร้านหลายครั้ง
เขาบอกลูกค้าไม่กล้าเข้าร้าน
หลังจากนั้นนะคะก็มีการนำป้ายมาติด
ป้ายนั้นก็คือป้ายบุคคลอันตราย
นี่แหละค่ะคนที่มาเช่าคุณพัฒนาเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าป้ายที่ติดก็คือว่าบุคคลอันตราย
ใครโดนหลอกให้เช่าระวังโดนทำลายทางโซเชียล
แล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งนี่คือนี่คือป้ายนี้นะคะ
แล้วก็อีกป้ายหนึ่งบอกว่าห้ามเอาออกจนกว่าจะย้ายออก
คือพอมีป้ายอย่างนี้เนี่ยค่ะติดอยู่หน้าร้าน
เขาบอกเขาได้รับความเสื่อมเสียอย่างมากนะคะ

ก็ไปพบกับคุณมาเรียงอายุหกสิบห้าปีเจ้าของตลาด
ซึ่งได้ชี้แจงนะคะสาเหตุให้ฟังบอกว่า
รับว่าเธอเป็นคนเอาป้ายไปติดเอง
แต่ว่าเจตนาดีอยากให้เจ้าของร้านมาขายของทุกวัน
ตลาดจะได้คึกคักร้านอื่นก็ไม่มีปัญหา

อยากให้เอากระชังที่มีน้ำทะเลออกจากห้องเช่า
กลัวว่าถ้าน้ำมันรั่วไหลออกมาจะทำให้พื้นเสียหาย
ลื้อออกไปเนี่ยถ้าลื้อออกไปก็จะยอมพร้อมที่จะให้ค้าขายต่อค่ะ
ให้ค้าขายเราจะทำตลาด
เราตั้งการสร้างที่ให้คนทำกิน
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจสร้างให้อยู่เฉยอะค่ะ

แล้วเขามาทำลายความตั้งใจดีของฉันทำไม
ฉันตั้งใจดีทำเนี่ยแค่สามพันห้าค่ะเนี่ยดูสิ
พันห้า ห้องคู่ค่ะ ก็ให้ขายได้แต่คุณต้องเอาน้ำทะเลออก
แต่เขาไม่ยอมเอาน้ำทะเลออกซึ่งมันซึม
คุณว่าไม่เสียหายในแง่ของคุณไม่เป็นเจ้าของ

ครับ ดูเป็ดย่างนี่ค่ะย่างจนควันลมไปหมด ครับ ฉันก็ไม่ว่า
ทีนี้ก็ต้องไปดูนะว่าก่อนจะเช่าสัญญาเช่ามีข้อตกลงอะไรยังไง

เบื้องต้นตำรวจสพมาพตาพุธเนี่ย
ก็จะเรียกเจ้าของตลาดที่ให้เช่าตึกมาสอบสวน
ก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
หาข้อตกลงร่วมกันให้ได้ค่ะ